ขโมยกัญชาของเขาที่ปลูกเอาไว้
นะคะก็ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย
เอามีดจะมาแทงภรรยา

แต่ว่าสามีกระโดดขวางเอาไว้
ก็รับมีดแทนภรรยาค่ะ มาแล้วอ๋อนี่เดินมาแล้วใช่ไหมอันนี้เดินเข้าไป อืมอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ไปผัวเมียนะ เห็นไหมแบบ อันนี้วิ่งมาแล้วอ๋อ ใช่ค่ะ ใช้เวลาพักหนึ่งนะกว่าจะวิ่ง เขาใช้เวลาพัก

ซึ่งคนแถวนั้นเขาบอกว่า
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายอนุ

คือไปขโมยกัญชานะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่
บางพลีตอนเที่ยงคืนครึ่ง

แล้วก็ปรากฏว่าสองสามีภรรยา

มอเตอร์ไซค์มากันสองคนมาเจอกันค่ะ

พอเจอเจ้าของบ้านก็เอามีด
ไล่แทงสองสามีภรรยาซึ่งขี่รถหนีนะแต่สุดท้ายเนี่ย
บ้านตัวเองทำอะไรอะ กำลังขโมยต้นกัญชาเขาอยู่ เนี่ยค่ะแล้วพอเห็นเจ้าของบ้านเขามาครับ เออ

โอ้โห ทีนี้สองสามีภรรยาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีสิคะ ครับ
ก็ไล่ตามแต่ว่าสุดท้ายเขาตามมาทันเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล้มไง
คราวนี้พอตามมาทันจะเอามีดแทงภรรยาเขาซึ่งเป็นคนซ้อน
ภรรยาท้องแปดเดือนสามีเขาก็เอาตัวขวางไว้สุดท้ายเนี่ยคนที่รับมีดแทน
ก็คือสามีค่ะคุณกายเสียชีวิต เสียชีวิตค่ะ ซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะตอนนี้ระดมกำลังกันนะคะ โอ้โห ครับ
ปิดล้อมบ้านพักของนายอนุซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกัน
แม่เนี่ยแม่นายอนุเนี่ยต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัวนะคะ
นายอนุพอเห็นตำรวจปีนขึ้นไปบนหลังคาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
มือเนี่ยก็ถือมีดตลอดเวลา ครับ
จนสุดท้ายเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จตำรวจตัดสินใจ
ใช้วิธีเอากระสุนยาง เรียกว่าระงับเหตุตามยุทธวิธีของเขาอะนะคะ
แล้วก็จับตัวนายอนุไว้ได้ในที่สุดเพราะเขามีอาวุธด้วยนะคะ
ไปดูนาทีนี้กันหน่อยค่ะ ล่วงล่วงล่วงไปไปไปไปไปล่วง

คนแถวนั้นนะคะเพราะมันเกิดขึ้นกลางดึกเลยเนี่ยค่ะ
รวบตัวได้ในที่สุดนะคะ

คือคลั่งยาไงเมื่อคืนนี้

ตำรวจก็เลยต้องขังเดี่ยว

ครับแต่คือแค่แค่ถามเฉยว่าทำอะไรเสร็จแล้วก็เอามีดมา

ก็เพราะว่ากลัวว่าจะมีความผิดด้วย
เนื่องจากไปขโมยกัญชาของคนอื่นนะใช่ไหมคะ

ตำรวจขังเดี่ยวแล้วก็ควบคุมตัวไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง

จะต้องนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไป
แต่ข้อหาที่โดนแน่ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ว่าอาการทางจิตเดี๋ยวคงต้องว่าไปอีกทีนึง
เพราะว่าต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย
นี่ก็นำส่งไปที่สพบางสาวทงนะ

ทีนี้คุณผู้ชมครับทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

ไปสอบถามพูดคุยกับเพื่อนบ้านของสองสามีภรรยา

แต่ว่านายอนุคนที่ก่อเหตุนี่แหละนะครับ
เคยพยายามจะขู่ฆ่าคนมาแล้วก่อนหน้านี้

ปล่อยตัวกลับออกมาจนมาก่อเหตุในครั้งนี้ฮะ

ไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับเพื่อนบ้านนะฮะของทางคุณพรเทพ
แล้วก็ภรรยาที่ท้องอยู่แปดเดือนครับ

ไม่เคยเลยมีปัญหากับใครในชุมชน
แต่ว่านายอนุเนี่ยมีอาการหลอนครับ

เคยแจ้งตำรวจให้จับไปแล้วหลายครั้ง

ชาวบ้านแถวนี้คือคือเพื่อนบ้านเขาบอกว่ารู้จักกันดีเลยนะ

ใช่ แล้วก็ดูหลอนด้วยเนี่ยนะฮะ ที่ทำแบบนี้อยู่แล้ว

คืนเกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นข่าวเคราะห์ของสองสามีภรรยาครับ
ฝ่ายสามีก็พยายามปกป้องนะฮะอย่างที่คุณกระเต็นได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ขณะที่อาการของภรรยาผู้ตายที่ตั้งท้องแปดเดือนเนี่ย
ตามข่าวบอกว่ายังน่าเป็นห่วงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าตั้งคันอยู่แล้วก็กระทบกระเทือนตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
มีความเสี่ยงที่จะต้องคลอดก่อนกำหนด
แต่ว่าโดยรวมอาการของคนเป็นแม่ปลอดภัย
เด็กในคันครับยังต้องเฝ้าระวัง
เตรียมจะย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ไปฟังเสียงทางเพื่อนบ้านของทางผู้บาดเจ็บหน่อยครับ
ก็อยู่ที่หมอก็ปลอดภัยดีครับผมแต่ว่าคือท้องเนี่ยเขาเขากลัวมีผลกระทบไงเพราะว่าตอนรถล้มอะเพราะว่าคนเขาไล่แทงอะ ต้องผ่าก่อนกำหนดนะต้องคลอดก่อนกำหนดนะ เสี่ยงครับอยู่อยู่ในภาวะเสี่ยง อยู่ในภาวะอัตราเสี่ยงเพราะว่าชั่วโมงหนึ่งหมอเขาก็จะตรวจทุกชั่วโมงไงหมอหมอเขาจะตรวจทุกชั่วโมงหมอเขาจะตรวจทุกชั่วโมง นะครับคุณผู้ชม
ครับต่อมาทางผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านของนายอนุ
คนที่ก่อเหตุนี่แหละนะครับปิดเงียบเลย
ไม่พบว่ามีใครอยู่ในบ้าน
ปรากฏว่าไปเจอกับน้าสาวของนายอนุฮะ
โดยยอมรับว่าหลานเนี่ยเสพกัญชานะครับ
มีอาการหลอนคุยคนเดียวครับแม่เคยพาไปรักษา
แต่นายอนุอ้างว่าตัวเองนั้นไม่ได้บ้าจะพาไปรักษาทำไม อืม
รับอยู่แต่เรื่องยาไม่เคยเห็น แต่แม่ก็เคยบอกว่าเขาเคยติดแต่คราวนี้เขาไม่กิน แต่ยานี่ไม่เคยเห็น
แล้วเออเขากัญชาเนี่ย
เขาจะเอาอยู่ แม่เขาก็สอนอยู่มึงไปอะเดี๋ยวเขาจะตี
เอาตายอะไรอย่างเงี้ยมึงออกไปหาเอาของเขากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กินยาแม่เขาเอายาให้กินเขาก็เครียด
คือถ้าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเสพกัญชา

ตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะฮะ นะครับใช่ค่ะ

ถึงขนาดก่อเหตุได้ลักษณะนี้เนี่ย
บางคนอาจจะมองว่าอาจจะไม่ถึง

ที่น่าเห็นใจก็คือครอบครัวผู้สูญเสียล่ะค่ะ

แล้วก็ลูกในท้องแปดเดือนเท่านั้นเองนะคะ